เราตั้งใจจะเล่าต่อข่าวที่ลูกฆ่าแม่
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเครียดเกินไป

เป็นเหตุการณ์ที่แม่เอาปืนไปยิงลูกชาย
เหตุผลเพราะแม่เนี่ยมอบธุรกิจให้ลูกทำ
ลูกก็ไปทำแต่ไม่เคยให้เงินแม่
เป็นหนี้เป็นสินบ้านจะถูกยึดยาก็ติด
แถมให้ร้ายว่าแม่เป็นคนโรคจิตอีก

บอกว่าฉันต้องการสั่งสอนเอาปืนยิงลูกไปสามที

แต่ลูกไม่ตายนะ บาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ที่นางศรีนวลสุขเสริมหรือว่าคุณออส
เป็นรองนายกเทศบาลตำบลช่องแคร์
นะฮะยิงนายทรงยศสุขเสริมหรือว่าโต้ง
นะฮะ นี่เขามีการคุยกันเนี่ย นี่

ลูกคุยกันเนี่ยฮะ มันไม่มีคนให้นวีไปดูก็ได้ มึงจะไม่ต้องเอาไอ้บอยวิทย์นะมึงอย่านะต้องกูก็บอกมึงแล้วว่าอย่าทำกับกูอย่างนี้ อุ้ย อุ้ย
เห็นไหมฮะ นั่นคือเสียงปืนนะครับ
โอ้โห
นี่ฮะคือแม่ทนไม่ไหวอะ
เข้าเอวด้วยอะ เออยิงปั้งปั้งปั้ง
ทีนี้เดี๋ยวเราให้ฟังฟังความฝั่งแม่ก่อนนะ
แม่บอกว่าวันนั้นเธอมีปากเสียงกับลูก
เรื่องที่จะขอให้ลูกพาไปเอาเงินกู้จากในทุนที่สิงห์บุรี
เพื่อมาใช้จ่ายในการทำธุรกิจที่ลูกชายไปลงทุนแล้วไม่รับผิดชอบ
แต่ลูกชายไม่ยอมขับรถไปให้ก็เลยขอให้แฟนของลูกไปส่งแทน
แต่ลูกบอกไม่ต้องมายุ่งกับแฟนผมทำให้แม่เสียใจมาก
ทำไมลูกทำกับฉันแบบนี้ร้องไห้เดินออกมาจากบ้าน
มาหาน้องสาวขอให้ช่วยขับรถไปส่งแทน
ระหว่างนั้นลูกขับกระบะตามมาแล้วก็มีปากเสียงกัน
ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นได้ฟังในคลิป
สุดท้ายนางศรีนวลคือแม่ระงับอารมณ์ไม่อยู่
เอาปืนเก้ามอมอยิงใส่ลูกสามนัดโดนที่ลำตัวกับขาซ้าย
ตามที่คุณผู้ชมได้ฟังว่าเฮ้ยโดนยิงพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยนะฮะ
แม่บอกว่าทำลงไปเพราะว่าต้องการจะสั่งสอนลูกให้กลับมา
กลับเนื้อกลับตัวใหม่เพราะที่ผ่านมาทำตัวไม่ดี
ทำธุรกิจไปไม่รอดไม่เคยให้เงินแม่สร้างหนี้สิน
จนบ้านจะถูกยึดทั้งหมดมันเกิดขึ้น
ด้วยการสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงรถก็จะถูกยึดบ้านก็จะถูกยึด
อีกทั้งลูกยังติดยาอีกแล้วยังให้ร้ายแม่ว่าเป็นโรคจิตอีก
ส่วนสิ่งที่เธอทำลงไปพร้อมจะถูกดำเนินคดี
เพราะทุกวันนี้ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่แล้ว

รถไปทำงานเนี่ยเอาธุรกิจเราไปเนี่ยเราไม่เคยตรงเลยเดี๋ยวสามเดือนสองเดือนเขาโทรบอกมาแล้วว่าไม่ได้ใช้หนี้ แล้วลูกได้เมียคนนี้มาไม่เคยช่วยเหลือเจือจานอะไรเลยแล้วเงินนะริบหมดบัตรเป็นรองนายกก็เก็บไว้สองปีไปกดเงินใช้เอง บัตรประชาชนเราลูกก็เก็บ หจกน้อยโกเบก็ให้เราลาออกจากกันเราเป็นผู้ลงนามไปลงเองสเปกเกอร์หน้ารถสิบล้อแปะน้อยโกเบก็ออกแปะเสียโต้ง

เขาไปบอกกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าแม่เนี่ยรักษาโรงพยาบาลจิตเวท

ถามเขาก็ด่าถ้าให้แม่บอกตรงคำว่า มัน มันใช่ไหม
วันนี้ที่แม่ต้องพูดด้วยน้ำตาเนี่ยน้ำตาของคนเป็นแม่ โอ้ คือคือทำงาน เอาเอา

แต่ว่ามันก็เป็นความอัดอั้นของแม่
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นลูกก็ทำกับแม่เยอะมากนะ

ก็ใช่แต่ก็อย่างที่บอกว่านี่ไม่ใช่ทางออกที่ แต่การยิงลูกมันก็ไม่ไม่ถูกต้องอะเนาะ
ส่วนในโต้งลูกชายหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ไม่กลับไปที่บ้านอีกเลยนะฮะ
ขณะที่ร้อยเวรเจ้าของคดีสพตราคีก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุก็สอบปากคำทั้งโต้งทั้งแม่ไปแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจอาการทางจิตของแม่อยู่
และรอผลการตรวจร่างกายของโต้งว่าถูกยิงจุดสำคัญหรือไม่

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็เป็นคดีอาญานะครับ

ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่หากเป็นความรุนแรงในครอบครัว

ซึ่งตอนนี้โต้งก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความเอาผิดกับแม่ของตนเอง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ แม่ลูกทะเลาะกัน
จริงก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเนอะ นะครับ ใช่ค่ะ